ร้านต่อไปนี้ผมเชื่อว่าพี่เบิร์ตต้องชอบ

เขาบอกว่าชามเดียวแน่นจุกอิ่มแน่นอน

อันนี้คอเนื้อตัวจริง
ร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเนื้อตุ๋น

ชื่อนี้รับประกันครับคุณผู้ชมความอร่อยนะฮะ
ลูกค้าแน่นทุกวันโดยเฉพาะช่วงเที่ยงครับ

เป็นเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยเอ็นลิ้น

แล้วก็เกาเหล่าด้วยเครื่องจะแน่นเต็มชาม

กินกับข้าวเปล่าก็ได้เฉพาะที่เป็นเกาเหลา

เหลาพิเศษเครื่ องในเอ็น อ่า

เป็นร้านหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสายทานเนื้อคือ

ราคาก็ไม่ได้แพงมากคุณผู้ชม
สำหรับสายเนื้อแล้วห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท

พี่แสงอรุณสิริโยธาเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ที่กรุงเทพมหานครมาเป็นสิบปีเป็นลูกน้องเข้ามาเป็นสิบปี
เดินทางกลับไปอยู่บ้านเกิดต้องการจะดูแลแม่ อ่า
ตัดสินใจเป็นลูกน้องก็พอจะมีความรู้
ความสามารถ อ่าก็เลยไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ครูพักลักจำมา
ปัจจุบันเปิดขายมาแล้วสิบปีเช่นเดียวกันนะฮะมีลูกค้าประจำแวะเวียนไปอุดหนุนทุกวันครับ
เขาชื่นชอบทั้งเรื่องของความอร่อยแล้วก็เรื่องของคุณภาพ
คัดเนื้อคุณภาพกินแล้วติดใจสุดสุดแน่นอน นี่แล้วเขาไม่ได้หั่นชิ้นเล็กเล็กเล็กนะ
บางร้านนะคืออร่อยจริงแต่ว่าโอ้โหเนื้อหรือว่าอะไรพวกนี้
หั่นชิ้นเล็กเหลือเกินนี่ชิ้นใหญ่ ใช่ไหมชิ้นใหญ่แล้วดูสะอาดสะอ้านนะครับ
ใครอยากจะไปกินก็ไปได้ครับชุมชนก่อแขกตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชร
หรือคือเขาบอกว่ามันอยู่ก่อนขึ้นสะพานข้ามฝั่งไปทางราชพัฒน์กำแพงเพชรอะเออโอ้โหอะ
สายนี้ต้องไปนะครับ กำแพงเพชรเนี่ยไปอยู่สักเดือนยังกินไม่ครบเลยนะเนี่ย
วันละ อ้วนแน่ อร่อยเยอะ